กลับมาเบรกนี้คุณผู้ชมค่ะได้เวลาเปิด
เหวี่ยงขาอย่างนี้เพราะว่าต้องใช้พื้นที่เพราะว่าเราจะมารำวง
กับน้องแนนซี่ท็อปไลน์
แล้วบอกเลยนะว่าเพลงฮิตติดหูของเขาดิฉันจำภาพน้องได้จากเพลงนี้
ยามลมโชยมา พาใจปวนปัน
คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน

กำลังมันแต่บอกเลยว่าเพลงใหม่เขาอะแจ้งเกิดไปแล้วเพลง
เพลงใหม่เพลงนี้จะแจ้งเกิดซ้ำอีกสักทีกับเพลงที่มีชื่อว่า
คนหน้าตาดียังไม่มีแฟน

ขึ้นสเตตัสโสดยังอยู่ในโหมดหัวใจเดียวดาย
ไม่มีคนข้างกายยังนอนเดียวดายไม่โดนสักที
ออกจะเบื่อเบื่อเบื่อไม่มีใครเชื่อว่าแฟนไม่มี
เกิดมันหน้าตาดีก็เป็นเช่น
นี้มันผิดหรือไร
ใครเขาก็ชอบพูดว่าหน้าตาดียังไม่มีแฟนได้ไง
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ จะต้องทำยังไง
คนหน้าตาดีแต่ยังไม่มีแฟน ขาดคนควงแขนขาดคนรู้ใจ
คนหน้าตาดีแต่ยังไม่มีแฟน คนไม่มีแฟนน่ะอยู่ต
ขึ้น status โสดยังอยู่ในโหมดหัวใจว่างเปล่า
อยากจะมีผู้บ่าว จะมีหรือเปล่า คนโสดแถวนี้
ออกจะเบื่อเบื่อเบื่อไม่มีใครเชื่อว่าแฟนไม่มี
เกิดมาหน้าตาดีก็เป็นเช่นนี้มันผิดหรือไร
ใครเขาก็ชอบพูดว่าหน้าตาดียังไม่มีแฟนได้ไง
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ จะต้องทำยังไง
คนหน้าตาดีแต่ยังไม่มีแฟนขาดคนควงแขนนะขาดคนรู้ใจ
คนหน้าตาดีแต่ยังไม่มีแฟน คนไม่มีแฟนอยู่ตรงนี้นี่ไง
ใครเขาก็ชอบพูดว่าหน้าตาดียังไม่มีแฟนได้ไง
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ จะต้องทำยังไง
คนหน้าตาดีแต่ยังไม่มีแฟน ขาดคนควงแขนนะขาดคนรู้ใจ
คนหน้าตาดีแต่ยังไม่มีแฟน คนไม่มีแฟนนะอยู่ตรงนี้นี่ไง
คนหน้าตาดีแต่ยังไม่มีแฟน ขาดคนควงแขนขาดคนรู้ใจ
คนหน้าตาดีแต่ยังไม่มีแฟน คนอยากมีแฟน อยู่ตรงนี้นี่ไง
ต้อนรับน้องแนนซี่ท็อปไล น์ ค่ะ สวัสดี ค่ะ
คนหน้าตาดีแต่ยังไม่มีแฟน
เดี๋ยวนะเพลงนี้คือแต่งมาเพื่อตัวเองถูกไหม ใช่ค่ะ

ก็หน้าตาดีจริง เพราะว่าเป็นคนหน้าตาดี
เพราะว่าเป็นคนหน้าตาดีแต่ยังไม่มีแฟนแล้วก็รวมถึงพี่ด้วยใช่ไหม

ใช่หน้าตาดีไม่มีแฟนมีแค่สามี
แสดงว่าคนที่สเตตัสเดียวกับเราเนี่ยก็มีเยอะอยู่เหมือนกัน
เรื่องของรำวงหน่อยดีกว่าหลายคนบอกถ้าพูดถึงน้องแนนซี่เนี่ยต้องนี่เลยรำวงย้อนยุคและคือเป็นเอกลักษณ์ติดตัวของเรามาด้วย
ใช่ค่ะก็เป็นในเรื่องของการแต่งตัวก็จะมีผ้าสไตล์ผ้าขาวม้าด้วยแล้วก็โชว์เอวนะคะ
แล้วตอนนี้แนนซี่ยกรำวงขึ้นมารถแห่แล้วค่ะ
ผลงานเพลงใหม่ของแนนซี่ก็คือคนหน้าตาดีแต่ยังไม่มีแฟนก็เป็นแนวสไตล์แบบรถแห่ด้วยอะไรเงี้ยที่แบบอยากจะเอ่อไม่ให้รถเอ้ยหมายหมายถึงว่าไม่ให้รำวงเนี่ยมันดูแบบย้อนยุค
สมัยเก่าเกินไปเรามีการปรับตัว เข้าไปใช่แล้วก็ให้กับท่านเจ้าภาพเนี่ยได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเอารถแห่ก็ไปจอดเล่นได้เลย ให้มันดู modern
ไม่ได้อัปเดตแค่ผลงานเพลงนะคุณผู้ชมค่ะยังอัปเดตเรื่องการแต่งตัวด้วยใส่กางเกงยีนจ้ะแต่ยังไงจ้านี่ผ้าขาวม้าเลย
และที่สำคัญเป็นรำวงที่รุ่นใหม่แล้ว อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะนางงามหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ผ้าขาวม้า
ฟกัสชุดบิกินี่ก่อน ไม่ธรรมดานะจ๊ะความสวยงามนี้แม้สุดยอดเลยคุณผู้ชมค่ะ
แฟนชอบไหมชุดไทยที่เราใส่เนี่ยเป็นผ้าทงผ้าไทย
แฟนๆชอบเพราะว่ามีการ mix and match เป็นกางเกงยีนแล้วก็เสื้อผ้าไทยแบบคือมันไม่น่าเชื่อว่าจะเอามารวมกันได้
แล้วก็ไม่มีใครใส่ด้วยมีแนนซี่ใส่ ใส่ได้จริงในชีวิตประจำวัน ใส่ได้จริง
ที่สำคัญไม่ใช่แค่เสื้อผ้าคุณผู้ชมค่ะคนเราต้องมีเครื่องประดับด้วย
มันเป็นยังไงบ้างคะกำไรนำโชคของเราอันนี้
ซึ่งสายมัวนี้เนี่ยก็เข้าไปพร้อมกับพี่เจเน็ตเขียว

เหรออันนี้คือสิ่งที่เราพกติดตัวตลอดเลยทุกครั้ง
ใช่ค่ะอันนี้พกขึ้นเวทีพกทุกวันเลยดีกว่า
คือเวลาพกติดตัวแล้วเรารู้สึกไงว่ามันเปลี่ยนชีวิตเรา
หรือว่ามันทำให้เรามีความมั่นอกมั่นใจมากขึ้นหรือยังไงคะ?

คือเสริมดวงบ้างนะคะเพื่อให้เราแบบว่ายังไงก็ต้องเสริม
แล้วก็พอคล้องกำไรอันนี้แล้วก็คืองานดีขึ้น

โอ้โหนอกจากนี้นี่ยังมีการสวดคาถาชินบัญชร
จริงค่ะอันนี้ คาถา คาถาชินบัญชรเอาไว้ตั้งสติ ต้อง ใช้เวลานะ

ขุนแผนหลวงพ่อคูณวัดไผลล้อม

แล้วก็อีกหนึ่งคาถา คืออะไรคะ อะไรคะ
คาถาเงินล้านหลวงพ่อฤษีลิงดำ

จะไปไหนเสียใช่ไหม

พี่ขอดู อันนี้คือเป็นเป็นการสักแล้วเข้าไปในเป็นสักน้ำมัน น้ำมัน
นี่เห็นมูแบบนี้บอกเลยว่างานปังมาก
ตอนนี้ให้น้องแนนซี่บอกหน่อยว่าเรากำลังมีผลงานอะไรอยู่บ้าง
แฟนสามารถติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
นะคะแล้วก็ตอนนี้ผลงานเพลงล่าสุดคนหน้าตาดีแต่ยังไม่มีแฟน
แล้วก็รวมถึงเพลงเก่าที่ยังฮิตอยู่
วอลมฝากรัก ยี่สิบเก้า ล้านวิวแล้วนะคะ
ก็ฝากผลงานของแนนซี่ด้วยนะคะติดตามกันเพิ่มเติม

ถ้าโทรมาหางานแนนซี่ตอนนี้นะคะ ศูนย์ หก
แล้วบอกว่าเป็นแฟนรายการบันเทิงไทยรัฐแนนซี่มีโปรโมชั่นพิเศษ
เบาสิต้องพาต้องรีบโทรแล้ว รีบโทร
เลยนะคะ บอกว่าดูจากรายการบันเทิงไทยรัฐแล้วเนี่ยพี่จัดให้แน่นอนค่ะ

สวยแซ่บซีดต้องยกให้แนนซี่เธอ
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมค่ะ